ทุกครั้งนะครับที่จะปั้นใครนะครับมักจะมีเรื่องแปลกคุณผู้ชมครับ
มักจะเจอวิญญาณของคนคนนั้นเนี่ยไปเข้าฝันก่อนนะฮะ
พร้อมกับเจอเหตุการณ์ปฏิหารอีกมากมายเลย พิพิธภัณฑ์ของอานั้นเป็นยังไงครับ
ไปชมครับ และนี่ก็คือบ้านกึ่งพิพิธภัณฑ์สุดอลังการ
ของอายอดชายเมฆสุวรรณซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพ
แค่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนี่เองครับ
สร้างบนเนื้อที่สิบไร่ที่ใช้งบประมาณกว่าสามสิบล้านในการสร้าง
และใช้เวลานานกว่า สี่ ปีกันเลยทีเดียวครับ เป็นบ้านสไตล์เรเนซองส์
ผสมผสานกลิ่นอายแบบเอเชีย
ข้างในจะมีรูปปั้นบุคคลสำคัญต่างๆที่คุณอายอดชายนับถือ
และอยากถ่ายทอดผลงานฝีมือการปั้นให้จารึกไว้ในแผ่นดิน
เนี่ยคนนี้มันเป็นประวัติศาสตร์ละ ประวัติศาสตร์ของวงการบันเทิง
ท่านคือพลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์
ที่เป็นพระเอกเรื่องบ้านไร่นาเราตอนนั้นสมัยนั้น คือเมื่อเจ็ดสิบปีที่แล้ว
ตอนนั้นเป็นหนังขาวดำและหนังสิบหก แล้วต้องใช้เสียงพากย์ด้วย

และนี่ก็คือครูเล็ก ภัทรดีท่านได้เป็นศิลปินแห่งชาติ
คือสมัยก่อนการแสดงเนี่ยเวลาเล่นหนังถ่ายหนังเนี่ยจะต้องบอกบท
แต่ท่านมาปฏิวัติให้นักแสดงพูดบทเอง
ตั้งแต่นั้นมาการแสดงก็ ต้องนักแสดงต้องพูดบทเอง

นี่ปั้นตอนที่หน้าท่านยังหนุ่มๆอยู่
ท่านเป็นผู้เอาทีวีเข้ามาในประเทศไทยเป็นคนแรก
แล้วนี่ก็เป็นรูปของ คุณพ่อสุคนคิ้วเหลี่ยม
ที่เอามาเล่นเอามาเล่นหนังเป็นคนแรกที่ไปเจออยู่ในตู้โชว์
เจอผมอยู่ในตู้โชว์แล้วท่านก็ชวนมาเล่นหนัง
ก็เลยปั้นรูปท่านเอาไว้ถ้าไม่ได้ท่านก็คง ไม่มียอดชายเมฆสุวรรณ
ท่านพาไปฝากกับหม่อมราชวงศ์ธิติสารสุริยง
แล้วก็ พี่อำพรปฏิประเสน ถึงได้เป็นยอดชายมาจนทุกวันนี้
ถือเป็นประติมากรรมสำคัญแนวหน้าของเมืองไทยเลยทีเดียว
รูปปั้นส่วนใหญ่เป็นรูปปั้นหล่อสำริดและอายอดชาย
ยังเป็นคนริเริ่มที่คิดปั้นหุ่นขี้ผึ้งของนักแสดงไทยในอดีตอีกด้วยครับ
นี่คือภาพยนตร์ที่เล่นไว้ทั้งหมดประมาณสามร้อยเรื่อง
ก็เป็นใบปิดเก่าๆใบปิดนี่ก็สะสมไว้ประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วฮะ
นี่คือหนังเรื่องแรกที่ที่แสดงน้ำใจพ่อค้า แล้วที่ทำชื่อเสียงให้ก็มีอยู่นี่ฮะ
พรุ่งนี้ฉันจะรักคุณเล่นกับ ภาวนาชนะจิต
นอกจากผลงานการแสดงที่มากมายนับไม่ถ้วนที่สามารถมาเยี่ยมชมได้จากแผ่นโปสเตอร์เก่าแก่แล้ว
ภายในห้องโถงนี้ อายอดชายยังมีรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของมิตรชัยบัญชา
ที่ถือเป็นผลงานชิ้นเอกและเหมือนจริงมากๆครับ
เราเราก็เอาไว้ที่นี่รวบรวมแต่ว่าท่านเอากระดูกของมิตรชัยบัญชาเนี่ยมามาให้ด้วยเพราะท่านเหล่านี้ก็คือ พวกญาติพี่น้องของมิตรชัยบัญชา เราก็เลยฝังไว้ตรงนี้ฮะ
และนอกจากจะมีเรื่องราวปฏิหารก่อนการปั้นแล้ว
ยังมีเรื่องราวที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เกิดขึ้นกับอายอดชายอีกด้วย
เวลา ทำบุญหรืออะไรต่ออะไรต่างๆ
เราก็สั่งคนของเราไว้ต้องเอาเอาน้ำมาวางไว้

เพราะว่า เรามันมีความรู้สึกว่า
มันมันเป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อส่วนตัว
เป็นความเชื่อส่วนตัวว่าทำไมทำไมอยู่ดีๆเข้ามาหาเรา
และการที่เราทำพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราก็ไม่มีเงินเลย
ไม่มีเงินเลยแล้วก็เลยบอก บอกท่านว่า
เราจะเอารูปท่านมาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ให้คนมามาไหว้
แล้วก็พาเพื่อนฝูงของท่านมา มามาที่เนี่ย

คือเราบอกบอกบอกนะบอกด้วยจิตนะ
ประมาณสักเจ็ดวันก็ขายได้
ซึ่งเราซึ่งที่แปลงเนี่ยโอ้โหบอกมาสิบปีขายไม่ได้
ขายไม่ได้ไม่มีคนสนใจเลยบอก ท่านเจ็ดวันขายได้เลย
แล้วก็อยากจำลอง เรื่องราวต่างๆในสมัยวัยเด็ก
มาไว้ไว้ในนี้เพราะว่าสมัยเด็กๆเลยหลวงปู่ชอบ
ให้ไปทำวัดกับพระในโบสถ์
มีพระประธานมีพระ นั่ง สวดมนต์กันอยู่
เราก็เลย ได้ความรู้สึก ตอนนั้นเอามามามาสร้างบรรยากาศ
ให้มันเหมือนกับเมื่อเราตอนเด็กๆนะฮะ
ก็เลยเอาเลยเอาพระที่เราปั้นไว้ทั้งหมดมารวมกันในที่นี้
และนี่คือเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์มีชีวิต
ของคุณอายอดชายเมฆสุวรรณครับ
ซึ่งเปิดให้ชมฟรีอย่างเป็นทางการแล้วครับ
ที่สำคัญยังเป็นสถานที่จัดงานแต่งงาน

โดยรายได้จากส่วนนี้ก็ได้นำมาเป็นค่าใช้จ่าย
ในพิพิธภัณฑ์นั่นเองครับ